คุณผู้ชมคะจากเรื่องของฟ้าฝนก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะคะ
บางทีฝนตกถนนลื่นเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงสภาพร่างกายของตัวเอง
ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยรถกระบะสีแดงคันนี้
ตอนแรกก็ขับมาดีมายังไงไม่รู้กล้องวงจรปิดจับได้ชัดเลย
นี่แหละค่ะนาทีเกิดเหตุพอชนแล้วก็ดูอีกสักทีนี่แล้วทะไหลพลิกตะแคงอืม
จังหวะที่พลิกตะแคงไปแล้วถลายไปเนี่ยมันอาจจะพ้นมุมกล้องไปนิดนึงคุณผู้ชม
แต่ตรงนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันที่ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
ส่วนตัวเก๋งเนี่ยนะคะด้านหน้าเนี่ยเก๋งคันสีขาวโอ้โหพังยับเยินตรงกันชนเนี่ยค่ะ
รถกระบะที่พลิกตะแคงข้างก็มีคนขับอยู่ในนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยโชคดีนะคะ
ส่วนรถเก่งคันสีขาวไม่มีใครอยู่ในรถเพราะเจ้าของรถมาจอดรถอยู่ตรงบริเวณนี้
ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหมู่บ้านบัวทองที่ตะมนต์บางรักพัฒนานะคะ
จังหวัดนนทบุรีภาพตามที่เห็นเลยแล้วพอเกิดเหตุปุ๊บก็มีคนเนี่ยกรูกันออกมาเลยค่ะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นจังหวะชนไม่มีใครเห็นแต่ทุกคนบอกเสียงดังครึกโครมสนั่นเลยทีเดียว
ก็นำตัวนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับกู้ภัยปฐมพยาบาลนายภัยบูล
ตัวเองบอกว่าวูบหลับในไปไม่ได้มีอะไรตัดหน้ารถหรอก
ผมนี่แหละหลับในเองขับรถไม่ได้เร็วแล้วก็เลยเนี่ย
โชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ก็ชนยับเยินเลยค่ะ
เจ้าของรถเก่งนะคะชื่อคุณรัศดารินอายุยี่สิบสี่ปี
บอกว่าโชคดีตัวเองไม่ได้อยู่ในรถนะจอดรถไว้หน้าร้านลงไปทำธุระ
แหละแต่แหม่เสียใจตรงที่ว่ารถต้องใช้ทุกวันเอาไปทำงาน
เจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวคงต้องไปไกลเกลี่ยกัน
เพราะตำรวจก็จะเรียกตัวคนขับกระบะคันแดงคันนี้
แล้วก็คู่กรณีไกล่เกลี่ยกันรวมไปถึงเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ ด้วยค่ะครับ